ผู้ชมครับไทยรัฐนิวโชว์วันนี้เราคุยกันเรื่องทางม้าลายหน่อยนะฮะ นี่เลยฮะ เสี่ยงหรือปลอดภัย ค่ะ
โอ้ดิฉันใส่เสื้อเป็นทางม้าลายเลยวันนี้ ไม่ได้ตั้งใจ นี่คือคุณเขมมาสอน
เดินข้ามไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวจะสับสน คือไม่น่าเชื่อนะฮะ
ผู้ชมคุณเขียนมาสอน เรื่องของการข้ามถนนบนทางม้าลาย ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยเนี่ยเรารณรงค์กันมาเนี่ยสามสิบสี่สิบปี
ใช่แต่กลายเป็นว่าณวันนี้มันยังเป็นการที่ข้ามถนนด้วยความหวาดกลัว
ถูกต้อง เราคุยกันหนักมากช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณหมอกระต่าย เสี่ยงที่จะเกิดอันตราย
ใช่ค่ะ ที่ถูกจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ของตำรวจขี่มาเร็วพุ่งชนจนท่านเสียชีวิต
ล่าสุดเมื่อคืนยังมีคนเสียชีวิตจากการข้ามทางม้าลายแล้วถ้าย้อนไปเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ย
ว่ารณรงค์กันมาสี่สิบปีผมไม่ได้พูดผิดนะฮะ
ไม่รู้ว่าแหมน้องรุ่นหลังมันจะทันได้ดูหรือเปล่า
แต่คนรุ่นรุ่นเราเนี่ยใกล้เคียงเราอะ
อายุเยอะกว่าเราเนี่ยน่าจะจำโฆษณาชิ้นนี้ได้
นี่ไปหามาจนเจอนะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับทุกผู้ชมครับ
พ้นพ้น ข้ามทางม้าลายที่สะพานลอยสิคุณปลอดภัยที่สุด
ผมเกือบจะไม่ได้เป็นสรพงษ์ชาตรีเหมือนอย่างทุกวันนี้แล้วครับ
จะปลอดภัยทั้งตัวท่านและสบายใจคนที่เขาใช้รถ
ทุกคนจะปลอดภัยถ้าร่วมใจรักษากฎ นี่ เห็นไหมฮะ โปรดข้ามถนนตรง
จะปลอดภัย โฆษณาชิ้นนี้ท่านผู้ชมครับสี่สิบปีนะฮะเป็นภาพยนตร์โฆษณาเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สามสิบเก้าปีสี่สิบปีอะ ผลิตโดยคณะกรรมการป้องกันอุบัติภัยแห่งชาตินะครับผลิตขึ้นมาเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยในช่วงเวลานั้นเนี่ย ค่ะ อืม
โดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยนะนี่ถนนในกรุงเทพนะ

คือมันตัวเลขมันพุ่งสูงขึ้นจนน่าตกใจ

คนต่างจังหวัดที่เดินทางเข้ามาในกรุงเทพ

จากตอนนั้นไม่ได้ข้ามถนนตรงทางม้าลายกันเหมือนกับไม่ทราบด้วยว่าต้องข้ามตรงทางม้าลายหรือสะพานลอยอะไรอย่างเนี้ย
ชาตรีนะครับเล่นโฆษณาชิ้นนี้ ใช่ค่ะกลายเป็นประโยคเด็ด
ที่คนจะพูดกันเยอะเลยสมัยก่อน
เกือบจะไม่ได้เป็นสรพงศ์ซะแล้ว

ใช่ค่ะ นะอาเอกสรพงษ์ดังเปรี้ยงปร่างอะ
พระเอกแห่งยุคอะเล่นหนังปีนึงนี่
โอ้โหห้าสิบหกสิบเรื่องอะ

ท่านและสบายใจคนที่เขาใช้รถ ทุกคนจะปลอดจำเสียงได้

เสียงของพ่อรองเข้ามูลคดีศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง

นี่พ่อรองครับเราก็เลยวีดีโอคอลไปคุยกับพ่อรองนะ

โฆษณา ชิ้นนี้ ไม่มีทาง ลืม ฉันเองเป็นคน ศึกษา ดี
ยิ่งวันนี้มาเกิดเรื่องกับคุณหมอกระต่าย
พ่อรองบอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อนะ

แต่ปัญหาเรื่องความ ปลอดภัยบนท้องถนน คือตอน นี้ต้องบอกเลยว่า

ผมเกือบไม่ได้เป็นสรพงษ์ชาตรี

เขาก็ช่วยเหลือราชการเต็มที่เขาแสดง
ว่าพระเอกแสดงปั๊บเขาก็เลยบอกว่าต้องเอาเสียงคุณรอง

โฆษณาชิ้นเนี้ยมาสามสิบปีแล้วนะ

เนี่ย เคารพกฎจราจร

มันจะเป็นผลดีกับตัวเราเอง
อย่างที่มีผู้เสียชีวิตก็น่าสงสารนะ
น่า เสียดายถ้าเป็นคนมีฝีมือ อืม

แต่เนื่องจากคนไม่เคารพกฎไม่มีวินัยเนี่ย

นี่ฮะเสียงพ่อรองนี่อมตะจริง
ใช่ค่ะตอนนี้ก็ยังเสียงหล่อมาก
อาเอกก็ยังหล่อมากมาก บังเอิญวันนี้อาเอกอยู่ที่วัดใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ คือถ้าพูดถึงเรื่อง ของ ทางม้าลาย ผมคงจะไม่ได้เป็น สรพงษ์ชาตรีเหมือนอย่า
ณเวลานี้วันนี้นะคะ แน่นอน ก็ต้อง พูดถึงคดีของ ว่า รถชนตายภายในวันแรกที่เข้าสู่
คุณหมอกระต่ายที่ถูกชนตอนที่ข้ามทางม้าลาย

คือสิบตำรวจรีนรวิทย์ผู้ต้องหาจากคดีนี้นะคะ
ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีเก้าข้อหา
ตอนนี้ก็ส่งเรื่องไปที่อายการ
ที่จะมีการสั่งฟ้อง สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
ซึ่งวันนี้ค่ะคุณแม่ของหมอกระต่าย
คุณแม่รัชนีสุภวัฒน์จริยากุลพร้อมทนายความ
เดินทางไปยื่นหนังสือถึงคณะกรรมธิการ
การกฎหมายการยุติธรรมสภาผู้แทนราษฎร
เพื่อขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงคู่ขนาน
เพราะผู้กระทำความผิดเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
คือไม่ได้หมายความว่าไม่เชื่อใจตำรวจนะคะ
แต่ต้องการให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างละเอียด
โดยเฉพาะประเด็นที่ครอบครัวของคุณหมอกระต่ายคาใจคือ

จุดเกิดเหตุเป็นทางม้าลายแต่กลับมีรถวิ่งด้วยความเร็ว
ทั้งทั้งที่เป็นพื้นที่ใกล้โรงพยาบาล

คุณแม่พูดด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือเลยค่ะ
คุณแม่บอกว่าไม่อยากให้ลูกสาวตายฟรี
รู้สึกเป็นห่วงลูกสาวอีกคนนึง
ตอนนี้ไม่มีใครกล้าข้ามถนนเลยนะคะ
ไม่อยากให้เรื่องนี้เงียบหายไปเหมือนกับคดีอื่นค่ะ
เป็นการจากไปที่ลูกไม่มีโอกาสได้ป้องกันตัวเอง

เพราะมันถ้าชนเบากว่านี้มาเบากว่านี้

น้องเสียชีวิตคาที่เลย

การเสียชีวิตของคุณหมอกระต่ายแพทย์หญิงวราลักษณ์
สุภวัฒน์จริยากุล คุณผู้ชมคะ มีอีกเมื่อวานนี้เลย ครับ
กระบะพุ่งชนคนข้ามทางม้าลาย
ปากซอยเอกชัย สี่สิบสามทับสาม จนเสียชีวิต

ไปวัดระยะทางทางม้าลายนะคะครับ
หลังนายพิสิทธิ์วัฒนสถิตคนขับรถกระบะอ้างว่า
ขับมาสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ที่ตรวจสภาพรถ
คาดว่าโอ้โหมันน่าจะ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

เพราะว่าสภาพที่ชนมันชนแรงค่ะ
ด้านในคือยุบตัวหม้อน้ำบุบไปถึงเครื่องยนต์
นี่ฮะ เนี่ยจะสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ยังไงเจ้าหน้าที่บอก

วันนี้ทางญาติได้ไปรับศพค่ะ
ผู้เสียชีวิตคือนายสุรพันธ์บุญยสุรักษ์อายุหกสิบแปด
ก็ไปทำพิธีเชิญดูวิญญาณที่จุดเกิดเหตุ
นำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสิงห์
พี่ชายของผู้เสียชีวิตนายพงศักดิ์บอกว่า
ญาติได้คุยกับคนขับรถกระบะบ้างแล้ว ทางคนขับก็คุยกับประกัน ครับ
จะดูแลในส่วนที่รับผิดชอบตัวเองก็ไม่ได้ติดใจอะไรกับทางเจ้าของรถ
คนขับรถเขาก็มาขอโทษแล้วแหละแต่อยากจะฝากถึงคนขับรถ
ดูหน่อยทางม้าลายดูหน่อยคนข้ามทางม้าลาย
อย่าขับให้มันเร็วนักนะคะคือทุกคนในครอบครัวพูดไม่ออกอะ
ที่ต้องมาสูญเสียน้องชายไปจากเหตุการณ์ที่ข้ามถนนตรงทางมาลาย
อยากจะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ติดไฟส่องสว่างเพิ่มหน่อยได้ไหม
จากการตรวจสอบในจุดเกิดเหตุนะคะมันเคยเกิดเหตุการณ์
รถชนคนข้ามทางม้าลายมาแล้วด้วย สิบห้ากุมภาพันธ์ปีหกสามนี่ค่ะ ครับ
แล้วก็ร้อยเวรของคดีนี้กับคดีปีหกสามมาคนเดียวกันเลยนะ
คนเดียวกันเลย โอ้ตำรวจที่ดูแลคดีคนเดียวกันเลยอะค่ะ
คราวนั้นเนี่ยเมื่อกุมภาพันธ์หกสามผู้เสียชีวิตเป็นชายวัยเจ็ดสิบนะคะ
เขากำลังจะไปใส่บาทตอนเช้ามืด ข้ามทางมาลายโดนรถชน ครับ
จำนวนการรับแจ้งอุบัติเหตุจราจรทางบกของคนเดินเท้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตลอด สิบ ปีนี้ ก็อยู่ระหว่าง สองพันเก้าสิบสอง ถึง สามพันหนึ่งร้อย คนต่อปี
ปีหกสามในพื้นที่ของตำรวจนครบาลรับแจ้งอุบัติเหตุ
เรื่องของคนเดินเท้าอะค่ะ หนึ่งพันหกสิบเจ็ด คน
พื้นที่อื่นได้รับแจ้ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง คน
เฉลี่ยให้ดูแบบนี้ดีกว่าให้เข้าใจง่าย
วันละ เจ็ดถึงแปด คนนะคะที่เกิดอุบัติเหตุกับคนเดินเท้าเนี่ยค่ะ
นี่เรารณรงค์กันมาสี่สิบปีนะฮะว่า
ให้ข้ามถนนบนทางม้าลายแล้วท่านจะปลอดภัย
แต่กลายเป็นว่าทางม้าลายไทยทำไมถึงอันตรายไปได้
คนข้ามทางม้าลายเป็นผู้หญิงท้องด้วยโดนรถชน
ทุกวันนี้เขาก็ตีเส้นเป็นสีแดงแล้วมันชัดติดไฟจราจร
แต่ไปคุยกับคนที่ข้ามถนนตรงนั้นเขาบอกว่า
ก็ยังอันตราย รถก็ยังไม่หยุด อ้าวเหรอ
ดิฉันไปถ่ายทำมีกล้องอยู่อะมอเตอร์ไซค์ก็ไม่หยุด
ไฟเขาก็นับถอยหลังนะเหลืออีกสิบวิไปเลยเฉยเลย
แบบต่อหน้าต่อตากล้องเลยอะคุณผู้ชมลองดูค่ะ
คุณผู้ชมคะทำไมการเดินข้ามทางม้าลาย
มันถึงกลายเป็นเรื่องที่น่ากลัวและเสี่ยงอันตราย
ถึงแม้ว่าทางม้าลายตรงนี้นะคะจะมีสัญญาณไฟจราจร
มีการตีเส้นด้วยสีแดงที่ค่อนข้างชัดเจน
แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าคนที่ข้ามถนนตรงนี้ส่วนใหญ่
เขาก็ยังเป็นห่วงและกังวลใจในเรื่องของความปลอดภัยอยู่ดี

ตรงนี้ต้องชะลอก่อนนะครับ

อยากฝากเรื่องบทลงโทษที่เคร่งครัดนิดนึง

ที่ว่าท้องอะฮะ ตอนนี้รถ
ส่วนมากก็จะไม่หยุดสัญญาณไฟ
เพราะว่าสับสนสัญญาณไฟที่
ถนนอโศกนี้มันเยอะเกินไป
แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยจะมีเลนพิเศษ
ทำให้คนสับสนคนที่ไม่เคยมา

ก็จะเห็นปัญหาตอนที่ประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ย
มันจะมืดคือคนไม่สังเกตจริง
จะไม่เห็นไม่เห็นทางมาลาย
ต้องบอกว่าปัญหามันเกิดขึ้นในจุดอื่นๆอีกมากมายนะคะ

เส้นม้าลายจางมากเลือนลางเหลือเกิน
จุดก็ไม่มีสัญญาณไฟจราจร
นอกจากนี้ก็มีปัญหาเรื่องของผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ
บางคนก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับคนข้ามถนน
และฝ่าฝืนกฎจราจรด้วยนะคะ
แต่ก่อนยังไม่มีทางม้าลายก็อุบัติเหตุบ่อยค่ะ

เพราะว่ามอไซค์เขามาแบบไม่ระวังไง
ให้มาตีเส้นสีแดงสีขาวใหญ่ค่ะ
มันจะได้มองชัดๆเขาจะได้มองมาไกล

เพราะว่าเพราะว่ารถแถวนี้คือไม่ค่อยเบรกกันอยู่แล้ว
ก็คือเราจะข้ามก็คือต้องดูด้วยว่ารถมันว่างหรือเปล่า
หน่วยงานก็คงไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ผมว่า

เบรกกันไหมน้อยน้อยที่จะเบรก
ถ้าจะให้ดีก็คือทำไฟแดงแล้วก็ตีเส้นให้ชัดเจน
แล้วก็มีไฟเขียวไฟแดงผมว่ามันช่วยได้เยอะ
และนี่ก็คือเสียงสะท้อนของพี่น้องประชาชนนะคะ
เกี่ยวกับปัญหาในเรื่องของการข้ามทางม้าลาย
และสิ่งที่ประชาชนอยากจะฝากไปนะคะ

คนใหม่ในการแก้ไขปัญหาให้ค่ะ

คนกรุงเทพก็หวังแล้วก็ฝากไปถึง
ว่าที่ผู้ว่ากอทมที่จะเข้ามาทำงานในอนาคตเนี่ยนะฮะ

สามว่าที่ผู้สมัครชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ถ้าท่านได้เป็นผู้ว่ากรทมเนี่ยจะมีวิสัยทัศน์
ในการแก้ปัญหาเรื่องทางม้าลาย
เอาแค่เรื่องทางม้าลายของกรุงเทพ

สามท่านนะครับเอาดูท่านแรกก่อนนะครับที่ผมไปคุยด้วยนะครับ

คือร้อยละหกสิบมันมาจากเรื่องของ

จำกัดความเร็วบนถนนในกรุงเทพ
จุดที่ใกล้ทางม้าลายให้อยู่ที่ไม่เกิน

ฝ่าฝืนกฎหมายเรื่องนี้ต้องถูกดำเนิน

แล้วจะต้องอำนวยความสะดวกให้กับ

แล้วจะให้ประชาชนในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วม

มันขัดตรงไหนไปทำให้มันชัดขึ้น

ที่สำคัญก็คือผมถามว่า

ขอเวลาหกเดือนเห็นผลแน่นอน

ด้านล่าง แล้วก็ด้านบน

ขึ้นอยู่กับพื้นที่ แล้วถ้าคุณไปถึง

ขับผ่านทางม้าลายด้วยความเร็วเกินกว่านี้

ซึ่งกล้องมีอยู่แล้วแต่ไม่เชื่อมโยงกัน

ที่บอกว่าให้ไปถ่ายรูปให้ส่งไป ครับ
ก็เหมือนกับที่ทางข้ามเนี่ย
มีเบอร์สอนอบางซื่อ

จบเลย ผมจะเอานี่ไปแปะไว้เลยฮะ ทำยังไงฮะ
บาร์โค้ดเนี่ยเหรอ คิว อาร์ โค้ด ใช่

ไปแปะไว้ที่ตรงเสาทางข้าม

หรือรัฐจะให้รางวัลนำจับพูดง่ายๆก็สามารถทำได้เลย
นี่เทคโนโลยีพื้นฐาน เดี๋ยวนี้ใครต้องไปโทรศัพท์
เขาไม่อยากโทรศัพท์สัมภาษณ์เขาเป็นใครต่างๆเขาก็รู้สึกว่าเขาอันตราย ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าจับคนที่ทำผิดกฎหมายได้สแกนปุ๊บ รูปถึงทันที
สามารถไปปรับ ทำโทษได้ทันทีหรือตอบแทนคนทำความดีได้ทันที

ถ้าได้รับการเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากรทมจริง
ใช้เวลาเท่าไหร่ในการแก้ไขปัญหาทางม้าลาย

สามารถจัดการแก้ปัญหาทางม้าลายที่ว่าทางม้าลายแทนที่จะปลอดภัยมันดูแล้วเสี่ยงอันตรายเนี่ย
ผมทำงานมีระบบเขาอาสามาตรงนี้ ครับ
ทั้งเป็นทั้งนักวิชาการ นักสร้างการเปลี่ยนแปลงแล้วก็วิศวกร อืม ครับ
ในเดือนแรกก็สำรวจถูกไหม มันใช้เวลานะ ครับ
เดือนที่สองก็คือ ผู้เชี่ยวชาญกับประชาชนพูดคุยกัน อืม
ในการที่จะเปลี่ยนทางรถไฟทางม้าลาย
เดือนสุดท้ายทดสอบ ไม่ใช่ว่าติดแล้วก็ปล่อยเลย อ่า
เพราะงั้น หก เดือนเนี่ยได้เห็น
นี่ครับท่านผู้ชมครับดรเอ๊นะฮะว่าที่ผู้สมัครจากทางพรรคประชาธิปัตย์
บอกว่าหกเดือนนะฮะแนวทางเป็นแบบนี้
อีกคนนึงที่ผมได้คุยด้วยนะครับคุณวิโรธลักษณะอดีศร
นี่เป็นว่าที่ผู้สมัครชิงตำแหน่งผู้ว่ากรทมจากพรรคก้าวไกลประกาศตัวเรียบร้อยแล้ว
วันนี้เพิ่งไปลาออกจากการเป็นสอสอบัญชีรายชื่อนะฮะ

คุณวิโรธบอกว่าต้องแก้สองเรื่องหลัก
หนึ่งก็คือเรื่องโครงสร้างทางกายภาพของทางม้าลายในกรุงเทพ
เส้นไม่ชัดไฟส่องสว่างไม่มีไม่มีสัญญาณไฟคนข้ามไม่มีกล้องตรวจจับ

และสองคือเรื่องการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
นี่นะฮะคุณวิโรธบอกว่าถ้าพักก้าวไกลได้เป็นผู้ว่ากอทมนะ
สำหรับคุณวิโรธผู้สมัครเนี่ย จะไม่ผลักภาระเรื่องการรวบรวมหลักฐาน

โดยบอกว่าทันทีที่ได้เข้ามา
ถ้าได้เป็นผู้ว่ากอทมแค่เดือนแรก
เดี๋ยวจะเริ่มทำเลยจะเริ่มผลักดันทันที

ถ้าได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากรทมจริง

ทำให้เห็นผลเป็นรูปธรรมได้เร็วช้าขนาดไหน
ความใส่ใจทำได้เลย ทำได้เลย

คือมุมมองของผมกับการสมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ย อืม
แล้วก็ไม่ได้มองคนกรุงเทพเป็นพนักงานที่เราต้องมาบริหารจัดการ ครับ

มายื่นใบสมัครงานในฐานะผู้จัดการสำนักงาน

อันนี้คือความใส่ใจที่จะเห็นผลทันที
ส่วนการทาสีตีเส้นนี่ต้องจะต้องทบทวนแล้วว่างบกลางที่มีสามารถเพิ่มได้ไหม

แต่อย่างนี้ครับสัญญาณไฟคนข้ามเราติดทุกจุดไม่ได้เราต้องเราเราต้องคือเราต้องเคลียร์กันอย่างนี้ก่อนนะ
แต่เราต้องติดอยู่ในจุดที่คนข้ามหนาแน่น ใช่ไหมครับไอ้เรื่องนี้เราก็ต้องปรับปรุงถูกไหม อืม ครับ
ถ้าเกิดผมจะพูดรวมไปกว่านี้คือ สะพานลอยที่สร้างผิดแบบ
ที่ชันเกินไปแต่ละขั้นไม่เท่ากันก็ต้องพิจารณางบในการปรับปรุงสะพานลอยด้วย
แล้วถ้าผมมองไปไกลกว่านี้คือซอยทางลัดต่าง
ที่เขาเรียกว่าเห็นป้ายเขียวถ้าเลี้ยวก็ลัด
แล้วตรงนั้นนะครับตามสามแยกต่างๆณวันนี้คนที่ขี่ยวดยาน จักรยานยนต์ ครับ
ก็มีเหตุเฉี่ยวชนกับรถยนต์ต่างๆในบริเวณสามแยก อยู่บ่อยครั้ง
การติดตั้งกระจกโค้งที่ให้ครอบคลุมที่ใช้ที่ใช้งานได้ก็จำเป็น ครับ
และที่สำคัญที่สุดต้องมองให้ไกลกว่านั้นคือ
การฝาครอบต่างๆบนถนนที่ไม่เรียบ มีร่อง
ที่รถจักรยานยนต์ประสบเหตุพลิกคว่ำ
นึกภาพไหมครับเพราะว่าทางไม่เรียบเนี่ยมันเหมือนตกหลุมอะ หรือมีร่อง
ถ้าล้อจักรยานยนต์ไปเสียบตรงร่องตรงนั้น ก็มีโอกาสพลิกคว่ำ ครับ
แล้วรถที่ตามมาก็มีสิทธิ์ที่จะทับ
รถจักรยานยนต์สามล้านเจ็ดแสนคันในกรุงเทพมหานครนะครับ เราก็ต้องปรับปรุงตรงนี้ทั้งหมดแหละ อ่า ครับ
นี่วิสัยทัศน์จากทางว่าที่ผู้สมัครจากพรรคก้าวไกลนะครับ
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์นี่ลงในนามอิสระนะครับ
คุณชัดชาติบอกกับเราอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

ให้คนเปลี่ยนพฤติกรรมมาตรฐานทางม้าลาย

และคุณชัชชาติบอกว่าภายในหนึ่งร้อยวันแรก

ปัญหาด้านกายภาพของทางม้าลาย
ได้ทันทีถ้าได้เป็นผู้ว่ากรทม.

จะสามารถทำให้ทางม้าลายในกรุงเทพทั้งหมด

ก็จะมีสองเรื่องก็คือเรื่องขั้นแรกก็คือเรื่องต้องกวดขันเรื่องวินัยจราจร ซึ่งในกทมทำคนเดียว
ไม่ได้กทมต้องร่วมกับตำรวจจราจรร่วมกับกรมขนส่งทางบก เช่นเรื่องการจับการปรับตามกฎ
หมายจริงแล้วเกิดที่เกิดเหตุกับหมอกระต่ายเนี่ยฮะมีผิดกฎหมายสามข้อเลยชัดๆเลย ก็คือว่าความ
ไม่ต้องเปลี่ยนกฎหมายเลยแต่เราไม่ได้บังคับใช้อย่างจริงจัง
หรือแม้กระทั่งกฎหมายเรื่องการตัดแต้ม

ให้เป็นใบขับขี่ทั่วไปได้ไหมพฤติกรรมไม่ดีตัดแต้มแล้วก็ยึดใบขับขี่
กทมที่จะทำได้เนี่ยผมว่าเราควรใช้ระบบเทคโนโลยีเข้ามาช่วย
ช่วยให้เอาตรงนี้มาจับผู้ทำผิดกฎจราจรให้มากขึ้น

เพราะฉะนั้นผมว่าเราอาจจะเริ่มได้ก่อนเลยคือเริ่มจากกลุ่มที่เป็นกลุ่มใหญ่
เช่นกลุ่มที่เป็นวินมอเตอร์ไซค์ซึ่งเรามีรายชื่ออยู่แล้ว

ผมเชื่อว่าถ้าเราเริ่มมีคนหยุดให้ให้คนข้ามถนนเนี่ย
เปอร์เซ็นต์ อะผมว่าคนจะเริ่มหยุด

ส่วนเรื่องกายภาพเนี่ยผมว่าต้องมีสองส่วนครับ
ก็คือเรื่องเรื่องก็คือเป็นข้อสามนะเรื่องมาตรฐาน

มันควรจะมีจุดหยุดที่ตรงไหน

อย่างเมื่อเช้าผมออกมาตอนตีห้าเนี่ยทองหล่อเองก็มีทางม้าลายที่มีแสงสว่าง
ทางม้าลายที่ไม่มีไฟเลยนั่นหมายว่าแสงสว่างต้องให้เพียงพอ
อันที่สามคือสัญญาณไฟจะมีสัญญาณกระพริบเตือนจะมีไฟเขียวไฟแดงหรือเปล่า
เอาให้เหมาะไอ้สัญญาณไฟกระพริบเองที่เป็นทางคนข้ามสีเหลืองเนี่ย
หลายป้ายหลายทางม้าลายก็เสีย ทุกแห่งต้องมีเจ้าภาพในการดูแล
รวมถึงโครงสร้างอื่นด้วยที่มีความสำคัญต่อความปลอดภัย
แต่ว่าเราพูดถึงทางม้าลายเนี่ยงั้น สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ แห่งต้องมีคนรับผิดชอบ
แต่ว่าเรื่องหลาย ๆ เรื่องเนี่ยในกทมเราไม่ได้อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะเราต้องเล่นบทเจ้าบ้านที่เข้มแข็งต้องเป็นเจ้าภาพ นี่แนวทางจากคุณชัชชาตินะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าแหมท่านผู้ชมฮะคุณเขมสอน ก็ต้อง ค่ะ
รอให้เขาได้เป็นผู้ว่ากทมกันก่อน ใช่ค่ะก็ลองฟังวิสัยทัศน์กันดูก่อนคุณผู้ชมก็ ส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะผ่านเพจ Facebook ไทยรัฐนิวส์โชว์ ค่ะ มันมีหลายไอเดียมากนะพี่ อุ๋ย ครับ เราลองทำเล่นๆไหม จะทำยังไงกันดีคือเออ ในโลกออนไลน์เขาก็มีไอเดียกันเยอะแยะไปหมดนะ มันอาจจะทำได้ยากแต่ว่าถ้ามีมันจะดีไหมล่ะอะอย่างเช่นสมมุติว่าถ้ ใช่
เป็นทางม้าลายแบบกำแพงหนาม
พอท่านไปปุ๊บจะข้ามทางม้าลายกดปึ้งเข้าไป

ขึ้นมาเลยอย่างนี้เลย รถต้องหยุด
ไม่หยุดก็ชนหนามนี่แต่มันจะทำได้เหรอ

ก็คิดไอเดียกันใช่ไหมฮะคิดไอเดียกัน
ถ้าเรามีแบบนี้ก็ดีนะมีคนมากั้นให้
หรือถ้าหนามไม่พอ อืม เอาแบบบ้านเราหน่อยไหม
ไทยไทยหน่อยกำแพงสากกระเบือ
เอาแบบไม้ตีพริกนี่ให้ตีให้ด้วย
ไม่หยุดใช่ไหมไม่หยุดตีนะตีเลยตีเลย
นี่ฮะอ่านี่มีปุ่มกดนะปึ้งปึ้งปึ้ง
สากต้องใหญ่ขนาดไหนคะ นี่แม่
อันนี้คิดเล่นนะในแง่ปฏิบัติมันคงไม่ได้หรอกใช่ไหมฮะ
แต่ถ้าเป็นแบบทางม้าลายสามมิติ
ทางม้าลายสามมิตินี้เขาเขามีแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับ
มันจะเด่นชัดขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ

เราเห็นเนี่ยเป็นระนาบพื้นปกตินี่แหละ

ใช่มีที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

เอาจริงนะคะคือดูอย่างนี้เหมือนมันนูน

เห็นไหมค่ะเดินได้ปกติ
ใช่ค่ะ ตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
คือนิสิตของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์

ใช้เป็นแนวคิดในการสร้างทาง

มหาวิทยาลัยนะฮะนี่เราไป

เป็นโครงการจริงและทำจริงนะครับ
ทำอยู่เจ็ดจุดในพื้นที่ของมหาวิทยาลัย

หลายคนบอกว่าดีจังเลย

เขาก็อย่างน้อยก็ชะลอไว้ก่อนแล้วนะ

รถที่เขาไม่รู้เขามาไกล

อาจจะเบรกกระทันหันแล้วมันจะอันตรายหรือเปล่า
อันนี้มีเสียงเสียงคอมเมนต์มาแบบนี้
นี่นี่บางคนกระโดดข้ามนี่อ่า

ระยะยาวเรื่องของจิตสำนึกอันนี้ก็สำคัญกว่า

เพราะรู้แล้วไม่เบรกแล้ว

ใช่ค่ะคือที่ไปคุยกับพี่น้องประชาชน